อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กระบี่
เขาบอกว่าสามารถรวบตัวได้แล้ว
ชายโรคจิตที่ไปสไลด์หนอนโชว์สาว

ซึ่งตำรวจเขาก็ได้เบาะแสจากคลิปที่
สาวคนนึงเนี่ยที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยเขาโพสต์คลิป
เตือนเป็นอุทาหรณ์ว่าให้ระวังชายคนนี้ให้ดีนะ

อุ้ยนี่นานแล้วเหมือนกันใช่ไหมคะ เหตุการณ์เนี้ยที่เกิดขึ้นมา ค่ะ
ก็นี่แหละอันนี้เป็นเหตุอนาจารย์เกิดขึ้น
หลังจากที่มีหญิงสาวคนหนึ่งที่กระบี่
บอกว่ามีชายไทยมีพฤติกรรมโรคจิต
สำเร็จความใคร่โชว์ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวที่เป็นผู้หญิงค่ะ ค่ะ
เหตุการณ์เกิดที่ไหนเกิดที่ชายหาดนพรัฐาราหมู่สาม

ก็สร้างความหวัดภาวะให้กับหญิงสาวในพื้นที่

หลังทราบเรื่องตำรวจสพอ่าวนางอำเภอเมืองกะบี่

ไปค้นหาตัวชายคนนี้ตามชายหาดแล้วก็ตรอกซอกซอยต่าง
พอสอบถามร้านค้าและร้านขายอาหารในจุดเกิดเหตุที่หน้าหาด

พบชายคนดังกล่าวออกมาสำเร็จความไคร้โชว์ผู้คนเหมือนกันค่ะ
ฟังเสียงของแม่ค้าขายอาหารตรงจุดที่ใกล้ๆกับที่เกิดเหตุหน่อยนะคะ

ตำรวจเขาก็เลยไปจับกลุ่มชายคนนี้ได้

ตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่นี่เอง

จากการตรวจค้นเนี่ยยังพบยาบ้าสามเม็ด

ซึ่งเป็นใบเดียวกับที่ปรากฏอยู่ในคลิปภาพค่ะ
รวมทั้งเสื้อที่ผู้ต้องหาสวมในวันก่อเหตุ
พร้อมด้วยจักรยานยนต์ฮอนด้าสีส้มดำ

เรื่องของการทำอนาจารย์ด้วย

กรณีกระทำอนาจารย์สำเร็จความใคร่นั้น
ทางผู้ต้องหาก็รับสารภาพ
ยอมรับบอกว่าก่อเหตุมา สองถึงสาม ครั้งค่ะ
ส่วนของความผิดกระทำอนาจารย์นั้น

แล้วก็จะได้ดำเนินคดีเอาผิดต่อไปค่ะ

แล้วก็มีการจับได้วันที่ สิบสอง

แล้วก็อยู่ในการดูแลของตำรวจควบคุมตัวเรียบร้อย
จะได้ไม่ไปก่อเหตุแบบนี้ที่ไหนอีกนะคะ